แต่นี่รถสามคันมีรอยพญานาคขึ้นมาทั้งสามคันเลย

บนฝากระโปรงรถหลังคา
แล้วก็กระจกรถของรถกระบะและรถเก๋งรวม

คันนี้จอดอยู่ในบ้านพักเลขที่สามทับสองหมู่สิบเอ็ด
ตำบลคลองเปรงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เจ้าของบ้านชื่อพี่สุกัญญา
เขาทำธุรกิจรับเหมาถมที่ดิน

เธอเดินทางไปไหว้พระทำบุญที่วัดทรงเสวยชัยนาธ
แล้วก็วัดอุทุมพรที่นครสวรรค์
พอกลับถึงบ้านช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
พี่สุกัญญาสังเกตเห็นรอยพญานาค

เฮ้ย ปรากฏว่า
ทั้งเก๋งทั้งกระบะอีกสองคันในบ้าน
ก็มีรอยนี้ปรากฏอยู่เช่นกันครับ

คนในบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นปฏิหารจากรูปปั้นพญานาคที่
นำมาบูชาและตั้งไว้ในศาลใต้ต้นไทรขนาดใหญ่นี่ครับ ศาลหลังนี้เลย
อืม ที่ผ่านมาเธอก็มาขอโชคลาภที่ศาลแห่งนี้แหละ
แล้วก็ถูกรางวัลแบบรัวมาแล้วหลายงวดครับ
ใครอยากรู้เลขทะเบียนรถทั้งสามคันมามาดูพร้อมกัน
คันแรกก่อน โตโยต้ารีโวนี่ฮะสี่สองหกสอง
หมวดจังหวัดไม่ต้องบอกแล้วกันคันที่สองครับโตโยต้ารีโวเหมือนกัน
แต่สีดำทะเบียนห้าเจ็ดสามสองแล้วก็นั่น
คันไกลสุดคันขวาโตโยต้าวีออสสีขาวหกสองห้าสี่ครับ
ไปที่จังหวัดปลาจีนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
รู้จักเขียดตะปาดไหมหรือก็ที่เรียกว่ากบต้นไม้น่ะ อ่า
เห็นยังเจอยัง มันเผือกครับ เออดูมันเป็นสีนี้ฮะ นี่ไง อ๋อเหรอ
เอาไปด่ามันเผือกเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวธรรมดามันจะสีเขียวดอม
ครับเออเขียดตะปาดเผือกครับตัวนี้มันอยู่ที่บ้านเลขที่
หนึ่งหกหนึ่งทับสองหมู่หนึ่งตะบนลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีครับนางวิมลรวดเร็วเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
เจ้าเขียดตะปาดเผือกตัวนี้มันแปลกนะชอบมานอนอยู่หน้าหิ้งพระ
โดยเฉพาะวันโกนกับวันพระเนี่ยมันจะมานอนทั้งวันไม่ยอมไปไหนด้วย
บางทีมันก็ชอบซ่อนตัวอยู่ใกล้กระถางทูบแล้วแจกัน
พอวันรุ่งขึ้นมันก็จะหายหน้าไปอยู่ที่อื่นแต่พอถึงวันโกนกับวันพระ
มันก็จะมาอยู่ที่เดิมนี่ฮะชาวบ้านเชื่อกันว่ามันน่าจะมาให้โชคให้ลาบแหละ
นะครับ ถ้ามองดูดีๆจะเห็นธูปมงคลเสี่ยงทายนี่ครับ
สามอะไรอะ สอง เอาเหรอ บ้าเหรอเจ็ด ผมว่าเจ็ดข้างบนอะ แล้วอ่าแล้ว แล้วแต่คนดูแล้วกัน อ่าแล้วแต่คนดูแล้วกัน เจ็ดเหรอ เออเจ็ด ครับ
ไปดูพญาบึ้งกันไหมแต่เวลาดูพญาบึ้งต้องใช้ความอดทนนะ
ต้องรอกันหน่อยจ้า พาไปที่วัดบทราชศรัทธาค่ะที่อำเภอโพทองอ่างทองนะคะ
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านเอาดอกไม้ทูบเทียนไปทำพิธีเสี่ยงทายขอเลขเด็ดจากพญาเบิ้ง
จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะ

จากนั้นรอให้พญาบึ้งดันเสกกระดาษออกมา
แล้วเฝ้ารออยู่เป็นวันตั้งแต่เช้าจะลดค่ำ

คุณผู้ชมไม่ต้องรอขวัญมาบอกเลย

ต่อมาต่อมามาอีกมาอีก

นี่บ้านเลขที่สี่สิบสี่ทับหนึ่งหมู่สี่ครับ
บ้านโนนเคราะห์ตำบลย่านรีที่จังหวัดปราจีนบุรี
เป็นบ้านของพี่ปรานีอายุห้าสิบห้าปี

กะลากะลาสามตาครับและกะลาตาเดียว

มีตำนานเล่าขานกันพี่เบิร์ดคุณขวัญนะ

เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว
ไม่ใช่โตศักดิ์สิทธิ์อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับ

ฮือฮาสิชาวบ้านฮือฮาสิต้องทำยังไงโรยแป้งแล้ว
ไม่ได้ทาหน้าตัวเองนะทากะลาคุณผู้ชมฮะทาไปที่กะลามะพร้าว
ชาวบ้านบอกเคยเห็นตัวเลขชัดเจนตรงกันเกือบทุกคน มากันสิบคน
มองตรงกันสิบคนคือแปดห้า แปดสามและห้าสามครับ
มองตรงกันด้วยเหรอ ใช่ มากี่คน คนมองได้นี่สุดยอดจริง
มองตรงกันทุกคนมั่นใจว่าก่อนปีใหม่ได้โชคแน่
พี่ปรานีเจ้าของบ้านบอกเก็บมะพร้าวสามตาและตาเดียวไว้นานกว่า
โอ้โหพี่ นี่กะลาโบราณนะ สามสิบปีแล้วนะ เอออืม เฮ้ยเหรอ กี่ปี โอ้โ ห
จนกระทั่งเห็นในทีวีว่าอ้าวในข่าวบอกของดีนี่หว่า
พี่ปรานีก็เลยไปเล่าให้ชาวบ้านฟังว่านี่นี่เธอเธอเธอฉันมี

ไปดูที่ตราดกันบ้างตราดมีอะไร
ไปที่ชายหาดสองสีด้านหลังวัดวิสิทธิการาม
วัดไม้รูดอะคุณผู้ชมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนักท่องเที่ยวก็
ตัวนี้รูปปั้น แมงสี่หูห้าตาแมงอะไรเนี่ยอ๋อเขาบอกว่าพระอินทร์จำแรงครับเป็นความเชื่อในเชื่อในเรื่องโชคลาภของชาวเหนือที่มีเรื่องเล่าที่เชื่อถือในพลังที่ส่งเสริมหนุนดวงชะตา
แมงสี่หูห้าตานี้จะมีลักษณะตัวอ้วนเตี้ยคล้ายหมีครับ
มีหูสองคู่ หูสองคู่ก็สี่ข้างกันสิ
แล้วก็มีดวงตาห้าดวงเป็นสีเขียวเชื่อว่าชอบกินถ่านไฟร้อนเป็นอาหารครับ
ถ่านไฟร้อนนะและมูลที่ถ่ายออกมาเป็นทองคำด้วยคุณผู้ชมฮะ
พี่เบิร์ต มูลออกมาสีอะไร ว่า อะไรนะ
มูลของพี่สีอะไร สีเหลืองเนี่ยจะดูปะล่ะ
นึกว่าทองคำอันนี้เขาทองคำนะ
เป็นเรื่องการสร้างขึ้นจากนิทานพื้นบ้านของชาวล้านนา
เล่าขานต่อกันมานี่ครับตาเขียวแบบนี้
ก่อนจุดทูบเทียนขอโชคลาภเนี่ยต้องจุดเตาถ่านก่อนนะ
หลังจากนั้นไม่พลาดครับจุดทูปมงคลนี่ได้เลขมาแบบนี้
เอาไปที่จังหวัดนครพนมฮะ ค่ะ
เจ้าปู่หลักเมืองนาแก่ครับประทับร่าง
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มางานสมโพธิฮะ
ระหว่างพิธีสมโพธิเจ้าปู่หลักเมืองนาแก่
มเหศักดิ์หลักเมืองอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
จัดพิธีสมโพธิประจำปีทุกปีครับ
ปีนี้จัดขึ้นระหว่าง แปดถึงสิบห้า ธันวาคมนี่ครับนี่ครับ

ปู่จะมาประทับร่างลูกหลานชาวนาแก่
โดยปีนี้ผู้ที่ถูกเลือก
คือนายศักดิ์อนันต์วงทะพันธ์อายุยี่สิบหกปี
เขาจะตัวสั่นแล้วเดินหลังคอบดูสิคุณผู้ชม
กลายเป็นคนแก่ไปเลยแล้วถามหาไม้เท้า
จากนั้นก็จะเดินสำรวจรอบเสาหลักเมือง
ชาวบ้านพากันเอาหมากเอาพลูมาถวาย
มากราบไหว้มาขอพรนะครับ
เจ้าปู่พูดคุยกับผู้ที่มาร่วมงานอยู่พักใหญ่
จากนั้นก็ออกจากร่างของนายศักดิ์อนันต์ไปครับ
คุณผู้ชมครับนายศักดิ์อนันต์คนนี้
เขามาร่วมพิธีแล้วถูกเลือกประทับร่าง

ซึ่งปีนี้เขาทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร

แต่เจ้าปู่หลักเมืองไปเข้าฝันให้มา
มาแล้วก็มาประทับร่างอีกครั้ง

คือเลขมงคลจากร่างทรงองค์เจ้าปู่ครับ
ที่เขาที่ท่านชูนิ้วเป็นเขาบอกเป็นเลขอะไรนะ
เขาบอกเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ครับผม
ผมเอามาเอามาฝากให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
ไปที่คนทุกคนก็อยากจะตาม
ไปดูพี่สุนารีกันหน่อยไหม
รอบนี้พี่เป็นยังไงล่ะคะ

นี่ที่ซื้อเหรอ กี่ใบอะน่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอยากรู้กี่ใบบอกเลยตอนนี้จัดชุดใหญ่มาเยอะมาก

กำลังเลือกซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ค่ะ

ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งได้ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเลยนะพี่สุบอก
เห็นบอกว่าปล่อยหลุดมือไม่ได้นะจ๊ะงวดนี้
มีชุดใหญ่สิบแปดใบและชุดอื่นอีกเพียบ

พี่สุนารีบอกเฮ้ยเพลิน
ถ้าสมมุติคิดเอาเลยนะแปดสิบบาทนะ

เท่าไหร่ฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าถูกได้เท่าไหร่นะ
อันนี้คือราคาลอตเตอรี่แสนกว่าบาท
แต่เขาบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาซื้อชุดใหญ่ไปสิบเก้าใบ

เพาะชุดใหญ่สิบเก้าใบก็ร้อยกว่าล้านแล้ว

แนวทางรัฐบาลไทยงวด สิบหก ธันวาคม

เลขแปดตัวใหญ่จะต้องมาแน่
จับคู่ให้เลย แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หก ห้า หก แปดจ้า อื้อ ฮือ